ความคืบหน้ากรณีเฮียโตนะครับ
มาร้องทุกข์โดยอ้างว่าลูกชายลูกสะพ้ายจับขังทรมานอะไรนะฮะ

ล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจสอบปากคำพยานครบทั้งสิบปากแล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวลูกชายลูกสะพ้ายนะครับ

ที่เดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรนั่นนะครับ
อยากจะให้มาให้ปากคำฮะ
ตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซานำหมายสารจังหวัดฉะเชิงเซา
ค้นและเก็บหลักฐานและความเชื่อมโยงของคดี
ที่บ้านของพ่อแม่ลูกสะพ้ายของเฮียโต
ที่ตะบนบางแก้วอำเภอเมืองฉะเชิงเซาครับ
หลังจากเฮียโตเนี่ยแจ้งความกล่าวหานะครับว่าลูกสะใภ้ลูกชาย
แล้วก็ครอบครัวพาท่านกับภรรยาไปกักขัง
มีการกรอกยาสลบอะไรเหมือนข่าวที่เรานำเสนอไปนะฮะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานนะครับ
บางส่วนนะครับในห้องไปใช่ไหมเพื่อจะตรวจสอบหาความเชื่อมโยงในคดี

คือบ้านของลูกชายลูกสะพ้าย
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่เฮียโตเนี่ยอยู่นะครับ
แล้วก็หนีออกมาตามคำกล่าวอ้าง
ส่วนจุดสุดท้ายก็คือร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า

อยู่ที่ตะบนเทพราชอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา
ระบุว่าหลักฐานและความเชื่อมโยงของคดี
ที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บไปในวันนั้น
ผลยังออกมาไม่ครบครับต้องให้เวลาหน่อย

ซึ่งคดีนี้นิติวิทยาศาสตร์ถือว่าสำคัญมาก
จึงต้องให้เวลาในการลงรายละเอียดให้แน่ชัดของหลักฐานครับ

ตรวจค้นเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ยืนยันได้เพียงว่า
เฮียโตอยู่ที่บ้านหลังนี้จริง
ส่วนการกักขังการทรมานอันนี้ต้องรอหลักฐานครับ
ในส่วนต่างเนี่ยเอามาประกอบกันเพื่อจะยืนยัน
ส่วนลูกสะพ้ายของเฮียโตจากการตรวจสอบเพราะว่ากลับมาประเทศไทยแล้วนะ
ส่วนลูกชายเนี่ยอยู่เมืองไทยตลอดไม่ได้ออกไปไหน
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามให้มาให้ข้อมูลมาชี้แจง
ขณะที่พยานบุคคลนะครับได้สอบปากคำครบแล้วทั้งสิบปาก
ส่วนการตรวจค้นบ้านเนี่ยยังเหลืออีกหลังนึงนะบ้านใครอะ
คือบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านอีกหลังที่เฮียโตเนี่ยอาศัยอยู่
ซึ่งจะต้องมีการสอบพยานในหมู่บ้านด้วยว่า
เคยเห็นไหมเฮียโตเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้แบบถูกกักขังนะครับ
ส่วนจะโยงไปถึงการฆาตกรรมของภรรยาหรือไม่อย่างไรนั้นนะครับ

บ้านที่เราไปตรวจค้นนะครับก็เป็นสถานที่ที่ผู้เสียหายนะครับ
ยืนยันว่าเคยพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ
ส่วนเรื่องพฤติกรรมในการลงในกักขังนะครับ
เป็นสิ่งที่ทางตำรวจต้องรวบรวมพยาหลักฐาน
ทั้งพยานบุคคลนะครับพยานแวดล้อมและพยานวัตถุบางส่วนนะครับ
เพื่อยืนยันว่าเกิดการกระทำความผิดหน่วงเหนียวกักขังที่สถานที่แห่งนี้ครับ
บ้านที่คุณลุงกล่าวหาว่าถูกหน่วงเหนียวกักขังนะครับ
พอดีว่าภรรยาคุณลุงนะครับก็เสียชีวิตที่บ้านนี้นะครับ
เบื้องต้นได้ตรวจสอบก็มีการส่งชนะสูตรศพโดยละเอียดนะครับ
ก็อยู่ระหว่างให้พิสูจน์หลักฐานนะครับแล้วก็จะร่วมกับนิติเวช
ดูในเรื่องของ การตรวจนะครับว่าเป็นการฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายครับ